คุณผู้ชมคะมาตามต่อดูเรื่องนี้กันหน่อยยังมีกันอยู่นะ
เรื่องที่จะไปข่มขู่คู่อริหรือว่านักศึกษาต่างสถาบัน
แล้วบอกเขาว่าจะเอาหัวเข็มขัดเขาบ้างจะเอาเสื้อช็อปเขาบ้าง
คราวนี้ไปฟันเขาบาดเจ็บอยู่บนรถบัตรประจำทางเลยนะคะ
มันมีคลิปถูกเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ด้วยไปดูกันก่อนค่ะ
ถือมีดอยู่เห็นไหมคะนั่นนะคะนี่แหละแล้วมันก็เป็นคลิปที่ถูกปรากฏออกไป
มีคนแชร์กันเยอะคำถามคือเก่งมาจากไหนเก๋ามาจากไหน
ถึงเอามีดไปขู่เขาอยู่บนรถเมย์แบบนี้เอาจริงจริงเนี่ย
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
โดยรถบัสประจำทางหรือว่ารถเมล์นั่นแหละคุณผู้ชม อยู่ที่เป็นรถสายสายอยุธยาวังน้อยนะคะ
เอาจริงบนรถเราเห็นนะมีคนนั่งอยู่ด้วย ใช่
เกรงกลัวอะไรเลย ไม่สนใครทั้งนั้นนะคะ โอ้แล้วดูอาวุธมีดสิ
แล้วถือมีดแบบนี้พกมีดไปเรียนเหรอจ๊ะน้องนี่นะเยาวชนค่ะ
คืออายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองขอนามสมมุติแล้วกันน้องเอ
เป็นผู้ที่เป็นผู้บาดเจ็บตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้
ข้อมือด้านซ้ายน้องมีบาดแผลถูกมีดฟันเย็บถึงห้าเข็มเลยนะคะ
แล้วก็ตรงบริเวณต้นแขนทั้งซ้ายทั้งขวาก็ถูกมีดเหมือนกันค่ะ
น้องเอเล่าแบบนี้วันเกิดเหตุผมมานั่งรถไปเรียนตามปกตินั่นแหละพี่
ก็ขึ้นรถบัตรคันนี้อยู่บนบริเวณตลาดบ้านสร้าง
จากนั้นคือผมขึ้นมาผมก็ไปนั่งข้างคู่กับผู้ก่อเหตุ
ตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรแต่รถเนี่ยไปถึงช่วงบริเวณท่ารถที่ตลาดเจ้าพรม
ตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเอามีดออกมาข่มขู่ผม
ฟันนะแล้วผมก็โดนฟันเข้าที่แขนจริง
หลังจากเขาได้ทั้งเสื้อช็อปทั้งหัวเข็มขัดไปเขาก็วิ่งหนีลงจากรถไป
ทางด้านพี่สาวของน้องเอค่ะบอกรับไม่ได้จริง
เห็นคลิปแล้วทำใจไม่ได้ที่น้องถูกทำร้ายแบบนี้

คือตอนนี้เป็นห่วงน้องเพราะกลัวน้องจะถูกทำร้ายอีก
ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องขับรถไปส่งน้องเองจากนี้ไป
อยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ